นี้กันหน่อยค่ะบอกเลยว่าตอนเด็กเนี่ยก็แสบใช้ย่อยเหมือนกัน
สำหรับน้องออก้าแต่บอกเลยว่ายิ่งโตมาเนี่ยความสามารถล้นเหลือนะคุณผู้ชมนะ
นี่ไม่ได้แค่ไประดับประเทศนะเขาจะไปเจ็ดสกีระดับโลกแล้วคุณ
แล้วคือได้รับแรงสนับสนุนสุดยอดจากป่าเปิ้ลคุณพ่อเขาเลยพี่เปิ้ลนาคอนนะคะ
จะบอกอย่างนี้เป็นครั้งแรกเลยนะที่มีการเปิดการแข่งขันในรุ่นเยาวชนแบบจับเวลาค่ะ
สำหรับงานแถลงข่าวเนี่ยทวนาเมนต์เจ็ดสกีโลกคุณค่ะ
เปิ้ลเนี่ยไม่รอช้านะเตรียมส่งลูกชายน้องออก้าวัยสิบขวบและปีนี้จะลงแข่งขันในครั้งนี้นะคะ
ซึ่งพี่เปิ้ลก็เอ่ยปากชมเลยบอกว่าโอ้โหดีใจนะที่มีสายเลือดเจ็ดสกีเนี่ย
อก้าได้พ่อมาเต็มเลยนะฮะและที่ผ่านมาเนี่ยลูกชายคนนี้
ทำให้เห็นถึงความตั้งใจแล้วก็ทุ่มเทในฐานะคนเป็นพ่อแบบพี่เปิ้ลนี้นะคะ
พร้อมสนับสนุนทุกอย่างอย่างเต็มที่เลยส่วนน้องออก้าเองนี่นะคะ
ก็พร้อมลุยกับการแข่งขันครั้งนี้แล้วก็ตั้งเป้าด้วยบอกว่าอยากจะคว้าเหรียญแชมป์โลกมาครอบครองให้ได้สำเร็จค่ะ
ส่วนคุณพ่อเปิ้ลเนี่ยบอกว่าหวังน้อยละกันเข้ารอบห้าคนพ่อก็ดีใจแล้วนะคะ

ตกลงอยากได้อะไรตำแหน่งอยากได้แชมป์โลกครับ
ปีนี้ไม่ไม่ไม่คิดว่าจะได้อะฮะ มาขอขอเป็นไม่คิดว่าจะได้ดีกว่าให้
เพราะคนที่แข่งอยู่ในรุ่นเดียวกับออก้าเนี่ยเก่งกว่าออก้าเยอะมากแล้วก็มีประสบการณ์
ที่ห้าก็ถ้าได้นี่ก็อย่างที่บอกก็จะดีใจมากๆแล้ว
ก็ขอให้ได้แชมป์เหมือนพี่เปิ้ลนะ
เพราะคุณพ่อเขาเป็นแชมป์โลกเพราะฉะนั้นน้องออต้าตามรอยคุณพ่อมาเลยนะฮะ
จากนี้ย้อนถามถึงโมเมนต์สุดอบอุ่นของครอบครัวหน่อยช่วงปีใหม่พี่ไปไหนกันมา
เห็นว่ายกครอบครัวไปพักผ่อนสัมผัสอากาศหนาวที่เขาค้อคุณดูบรรยากาศสิดี
แล้วแม่จูนเนี่ยก็อวดมุมสวีทด้วยปกติบ้านนี้เห็นแต่ฮาแกล้งกันใช่ไหมคะ
มาพร้อมกับแคปชั่นที่ทำเอาเหล่าเอฟซีที่ติดตามบ้านเนี่ยยิ้มไปตามกันนะ
เขาบอกว่าอยู่ดื่มกันไปจนแก่จนเท่าเลยนะลุงนะ

งานนี้เพื่อนแล้วก็เอฟซีเข้ามาคอมเมนต์แซวกันยกใหญ่เลยจ้า
ดื่มกันตั้งแต่ คบกันวันแรกนะฮะ
ใช่ตั้งแต่เขาเจอกันตอนนั้นเขาอยู่ปีหนึ่ง

ใช่ฮะจนมาถึงวันนี้ก็ยังชอบเหมือนกันอยู่
ก็เลยทำให้ ให้เราไม่ค่อยมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งอะไรกันสักเท่าไหร่
ป๊ากับแม่ก็จะเล่นกับหนูผู้ชายเล่นกับลูก
นอนอาบน้ำด้วยกันนอนเล่นเอาหมอนตีกันอะไรอย่างเงี้ยเล่นกันปกติ เอาล่ะสงสัยจะได้หลานอีก
แล้วจูนเอ้ย เดี๋ยวนะสี่คนแล้วนะบ้านเขาสี่คนแล้วนะ